เรื่องของการขับรถเร็วนะฮะ

แต่เธอไม่มีเงินสดในการจ่ายค่าปรับ
ตำรวจบอกว่าโอนเข้าบัญชีผมแล้วกัน

ให้ประชาชนโอนเงินค่าปรับเข้าบัญชีส่วนตัวของตัวเอง
คนเขาก็งงแล้วก็โอนเหมือนกันนะ
ฉันถูกตำรวจทางหลวงจับและเสียค่าปรับเพราะว่าขับรถเร็วเกินกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บนถนนสายองครักษ์นครนายกฝั่งขาเข้าจังหวัดนครนายก
แต่ตัวผู้โพสต์เองก็ไม่ได้พกเงินไปเยอะนะก็ไม่ได้พอค่าปรับอะไร
ตำรวจบอกว่าโอนได้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวผมเลยแล้วก็เขียนชื่อกับเลขบัญชีใส่กระดาษมาให้เธอ
ก็โอนตามที่ตำรวจบอก
ก็คือก็ผิดกฎหมายจริงก็เลยก็ต้องทำตามนั้น

ผู้โพสต์ก็เลยจ่ายไปแล้วก็ตั้งคำถามว่า
แล้วตำรวจเขาจะไปถอนเงินจากบัญชีส่วนตัว
ไปจ่ายเข้าหลวงให้หรือเปล่าล่ะ

แต่ไม่เข้าใจว่าระบบการจ่ายเงินค่าปรับเนี่ย

หลังจากมีการโพสต์ไปหลายคนก็เข้าไปแชร์เข้าไป
แสดงความคิดเห็นกันถึงความไม่เหมาะสม
ในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ซึ่งก็ต้องให้ทางตำรวจชี้แจงว่ากรณีแบบนี้
ถ้าประชาชนโดนจับและไม่มีเงินสด
คุณออกใบสั่งได้ไหมไปจ่ายที่อื่นได้ไหมหรือ
หรือต้องให้โอนเข้าบัญชีแบบนี้ได้หรือเปล่า
ผมเชื่อว่าหลายท่านก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำได้หรือไม่ได้
ใช่คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าสู่ยุคดิจิทัลเนาะ
คือบางทีก็พกไปไม่พอจริงอันนี้ดิฉันเข้าใจ

เหตุการณ์นี้คือโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของตำรวจไง
ก็เลยไม่รู้ว่าแล้วตำรวจเขาจะถอนมาให้หรือเปล่าล่ะ

พอโอนเข้าไปส่วนตัวปุ๊บเนี่ยสลิปมันขึ้น
ถ้าเกิดตุกติกหรืออะไรยังไงก็อะ